ตรวจสอบจราจรเรียบร้อยมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อ
อย่างที่พี่มิ้วพี่มิ้นได้บอกไปนะคะว่าเป็นเรื่องในโลกโซเชียล
แล้วต่อเป็นประเด็นหน้าหนึ่งเลยทีเดียว
กรณีผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเนี่ยกับเพจชื่อดังนะคะ
ปะทะคารมเดือดเลยเป็นเรื่องตั้งแต่เมษายนมา
แล้วทีนี้ปุ๊บก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามีการตอบโต้กลับจากผู้ว่าด้วย
เนี่ยเขาออกมาพูดว่าอุ้ยเอาเป็นพื้นที่เขาโล้นนะคะบริเวณหน้าเนี่ย
บอกว่าผู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรอยู่ทำไมปล่อยให้พื้นที่ป่าหายไปขนาดนี้
เป็นการโจมตีนะคะบอกว่าภาษีประชาชนนะออกมารับผิดชอบหน่อย
ผู้ว่าก็แถลงชี้แจงยาวเลยซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็โทรไปสอบถามต่อด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความมาผ่านทาง เฟซบุ๊ก
โพสต์ข้ามประเทศมาเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งแก้ไขปัญหาให้อยู่
ตัวเองเนี่ยเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้เพิกเฉย
กำลังเร่งแก้ไขให้นายสุวัสดิ์พรมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์เลยนะคะ
ขณะปฏิบัติภารกิจในประเทศลาว ก็บอกว่ากรณีที่มีคนโพสต์ เฟซบุ๊ก
ใช้ชื่อว่าทวงคืนผืนแผ่นดินไทยโพสต์ภาพเป็นลักษณะของสองข้างทางจังหวัดน่าน
ที่กลายเป็นเขาหัวโล้นแล้วก็ทวงถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหน่วยงานรัฐทำอะไรอยู่
ทำไมเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ก็ชี้แจงว่า ชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจจะแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้ว
ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีแต่ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
มันต้องใช้เวลาในการแก้ไข และผู้ว่าท่านนี้เนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่ง หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้า
ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องป่าเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่สุด หลายๆฝ่ายทำงานกันอย่างเต็มที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านย้ำว่าการที่ต้องออกมาโพสต์ตอบโต้แบบนี้
เนื่องจากไม่อยากให้คนไม่รู้เรื่องการทำงานของส่วนราชการและชาวจังหวัดน่าน
ตำหนิจังหวัดน่านทั้งทั้งที่ทุกฝ่ายกำลังระดมความคิด
แก้ปัญหาเรื่องนี้กันอยู่อย่างเร่งรีบแต่มันต้องใช้เวลา
ล่าสุดผู้ที่ใช้ชื่อว่าทวงคืนผืนแผ่นดินไทย
ขอโทษกับกรณีที่มีการโพสต์ข้อความนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
โพสต์เฟซบุ๊กเป็นเอกสารสามหน้า ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
กลายเป็นเรื่องดังในโลกโซเทียลใช่ไหมคะน้องเฟื่อง
เซเลปคนดังออกมาโพสต์ตอบอยากจะไปช่วยปลูกป่าในจังหวัดน่าน
ใช่ค่ะคือพอมีประเด็นนี้จากทวงคืนผืนแผ่นดินไทยมาก่อนเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีกราฟิกชี้แจงหลักบอกว่าจริงมีแผนนโยบายนะ
ที่จะทำให้หน้ากลับมาสวยงามเหมือนเดิม
แล้วก็ไปโพสต์ใส่อีกอันหนึ่งในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าท้าเลยผมท้าว่าถ้าพวกคุณเนี่ยนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลาย
ออกมาพูดทำไมถึงไม่บอกว่าจะทำอย่างไรให้เป็นรูปเป็นร่าง
ผมมีพื้นที่ว่างอยู่ ห้าแสนไร่ช่วยกันปลูกป่าไหม
ทีนี้โอ้โหเซเลปหลายคน เริ่มจาก ถูกต้องตอบ กลับมาเลย
คุณโจอี้บอยนี่แกนนำคนแรกเลยนะคะ ออกมาบอกว่าค่ะ
ผมแหละพร้อมผมไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ด
แต่ผมอยากจะทำให้เมืองน่านกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ
บอกว่าผมไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ดไม่ใช่คนน่าน
แต่ถ้าท่านผู้ว่าต้องการความช่วยเหลือ
ผมและคนอีกไม่น้อยยินดีลงทั้งแรงกายแรงใจแรงเงินไปช่วยท่านนะครับ
ขอเพียงท่านอนุญาตติดแฮชแท็กด้วยนะคะ
นั่นไงก็ไทยด้วยกันพวกเราว่าไง
ซึ่งภายในโพสต์ของคุณโจอี้บอยนี่นะคะ
ก็ออกมามีผู้แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันเยอะ
บ้านเราน่าจะมีการจัดเทศกาลปลูกป่าประจำปีไปเลยนะครับ
ให้เหมือนกับเทศกาลดนตรีอะไรประมาณนั้น
จัดมันทุกปีจัดให้มันพร้อมกันทั่วประเทศ

ให้เป็นวันหยุดประจำปีสักหนึ่งวันก็ยังดี
ปปลูกต้นไม้กัน เทศกาลปลูกป่าแห่งชาติ
คอมเมนต์นี้ก็ได้รับการกดไลค์เยอะเหมือนกันนะคะ

ตัวเจอีกคนมาเหมือนกันอันนี้พี่เจเจตรินค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเจเจตรินนะคะ
บอกว่าตนดีใจพร้อมสนับสนุน
แล้วก็กล่าวอีกด้วยว่าต้องเถียงกันว่าใครทำป่าหาย
บอกว่าไม่ต้องเถียงกันเยอะแต่ให้ไปเริ่มปลูกใหม่กันดีกว่า
ไม่ต้องเสียเวลาจัดคอนเสิร์ตร้องเพลงปลูกป่า
จัดโครงการไปปลูกป่าทั้งประเทศกันจริงเลย
สอดคล้องกับผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ค ที่เป็นแฟนเพจของเจออีบอยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนกระแสในโลกโซเชียลคือร้อนมาสักพักแล้วแหละเรื่องนี้

ก็เป็นกระแสมากขึ้นแล้วก็เป็นทิศทางบวกมากขึ้นนะคะ
บางส่วนบอกว่าอย่าปล่อยให้ผู้ว่าเมืองน่านคนนี้ต้องเดินคนเดียว
ถ้าอยากได้ป่าต้นน้ำน่าน หกแสนไร่ที่เสียไปกลับคืนมา
ทุกคนในจังหวัดก็ต้องช่วยแล้วก็ร่วมมือกับผู้ว่าคนนี้ด้วยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเนี่ยก็ได้ลบโพสต์ท้าปลูกป่า ห้าแสน ไร่แล้วค่ะ
หลังจากที่เพจทวงคืนผืนแผ่นดินไทยได้ออกมาขอโทษ
พร้อมกันนี้ก็ยังได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ
แล้วก็มีข้อคิดเห็นของทุกคนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
จังหวัดน่านทั้งภาคส่วนของหน่วยงานรัฐ
เอกชน ประชาสังคม ประชาชนทุกคนในรูปแบบของประชารัฐ
เราต้องช่วยกันให้น่านเกิดความยั่งยืนต่อไป
ส่วนกรณีภาพป่าต้นน้ำในพื้นที่ภาคเหนือ
ที่ถูกบุกรุกจนเหลือแต่ภูเขาโล้นที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ขณะนี้เนี่ย
ตอนนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะตามต่อแน่นอน
ประสานจากสายตรวจโซเชียลเอาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
แล้วก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมทราบต่อไปอยู่นะคะ
ไม่อยากให้คุณผู้ชมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่าง
เป็นศึกระหว่างราชการดาราเซเลป
คือเป็นเรื่องของเราทุกคนเรื่องป่าไม้เนี่ยสำคัญมาก

ทุกวันนี้อย่าว่าแต่ป่าไม้น่านหลายพื้นที่ในประเทศไทย

แล้วก็แน่นอนสภาพอากาศที่ทุกวันนี้ที่เราร้อนกันอยู่แบบนี้
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่มีป่าที่คอยจะซึมซับน้ำ
ไม่มีป่าที่คอยจะให้ร่มเย็นแล้วนะคะ
ถึงได้อากาศร้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบนี้